กับข่าวนี้ค่ะเรียกว่าอึ้งจึ้งไปเลยค่ะ
ตัวเองแล้วก็จัวหัวนะคะบอกว่าเมื่อแพทย์อยากมีลูกอีกคน
ก็จะเห็นแพทย์ไปตรวจร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมต่างนานานะคะ
แถมตอนต้นคลิปนะคะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องเลสซิ่งนะคะ
ยังมีการพูดนะคะบอกว่าหนูอยากมีน้องแล้ว
ตัวสาวแพทย์เองก็พูดในคลิปเหมือนคุยกับใครสักคนเนี่ยค่ะ
เขาคนนั้นอยากจะมีลูกอะไรอย่างนี้ประมาณนี้แหละค่ะ
และที่ทำให้อึ้งไปกว่านั้นค่ะในคลิปเนี่ยแพทย์ยังบอกด้วยนะคะ
บอกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันจะมีแล้วเพราะว่าประจำเดือนขาดค่ะ

ชาวเน็ตคอมมงคอมเมนต์สงสัยกันมากมายค่ะ

แจ๊กกะลีนเนี่ยแหละค่ะก็ได้ถามนะคะ

เธอก็บอกว่าจริงแล้วพี่แจ๊ค

โรงพยาบาลนะคะซึ่งเป็นลูกค้า

ยืนยันเลยแล้วก็ที่บอกว่าประจำเดือนขาด

ขาดไปวันหนึ่งคือมาช้า นะคะ

สรุปแล้วก็คือว่าแพทย์ไม่ท้องนะ

เพราะบอกว่าคนจัวหัวอ่านแค่แบบว่าหัวข้อข่าว
เฮ้ยแพทย์จะท้องเหรอ
คนอันดับแรกเลยไหมถามหาพ่อก่อนเลย

อย่าตกใจไปคือจริงแพทย์วัตถุประสงค์ก็คือ
อยากเชิญชวนให้คนไปเช็คอัพร่างกาย

เป็นปัญหาหลักของผู้หญิงที่มีลูกยาก

ว่าเราก็ต้องไปเช็คบ้างนะเพราะว่ายังไม่ได้ไป
เออนะคุณผู้ชมขายห้ามพลาดนะเนี่ย
ไปเช็คร่างกายนิดนึง คุณผู้ชมวง